คุณผู้ชมค่ะจริงหลายคนก็อยากจะไปเที่ยวเนาะในช่วงนี้

แต่ว่าชาวบ้านเนี่ยเขาก็ได้พืชผลทางการเกษตรในช่วงฤดูร้อนแบบนี้
ออกมาขายเยอะมากโดยเฉพาะช่วงนี้
ดอกกระเจียวบานแล้วจ้า

พาไปที่บ้านนาแคบนะคะหมู่ที่เจ็ดตำบลหนองยีอหนอง
อียออยู่ที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์
เราจะพาคุณผู้ชมไปติดตามชีวิตของชาวบ้าน
กับการตามหาของดีของอร่อยอย่างดอกกระเจียวป่าพื้นบ้าน
คือถ้าใครไม่เคยทานก็ไม่รู้นะมันอร่อยยังไง

จะไม่เหมือนดอกกระเจียวทั่วไปที่เราเคยทานกัน
คือมันจะแตกต่างจากดอกกระเจียวสีชมพูที่เราเคยเห็นนะคะคุณผู้ชม
ดอกกระเจียวป่าอย่างที่เห็นเนี่ยดอกมันเป็นแบบนี้
แล้วมันมีลักษณะเป็นสีขาวเนอะ
พบก็คือขึ้นทั่วไปตามป่าเบนจพันธุ์เลย

แล้วก็จะพบตามหัวไร่ปลายนาในแถบภาคอีสานกับภาคเหนือนี่แหละค่ะ
แต่พบมากทางภาคอีสานนะคะ
ซึ่งไอ้เจ้าดอกกระเจียวป่าเนี่ยนะมันเป็นมันเป็นพืชมันเป็นพืชดั้งเดิมของไทย
แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ดีในช่วงเดือนที่สี่ถึงเดือนที่หกของทุกปี
ช่วงนี้แหละมันก็เลยออกดอกไงคุณ
หนึ่งในชาวบ้านที่ปลูกกระเจียวป่าเนี่ยนะคะคุณกฤษณาสุจริต

พอถึงช่วงหน้าร้อนของทุกปีเนี่ยโอ้โห
เจ้ากระเจียวป่าเนี่ยนะมันแตกหน่อออกมาโตเต็มที่เลยคุณ
พอไปเห็นมันโตเต็มที่แบบนี้เขาก็จะไปขุดค่ะ
ไปขุดดอกกระเจียวแล้วเก็บไปกิน
ซึ่งรสชาติของดอกกระเจียวป่าเขาบอกว่ามันจะอร่อยนุ่มนะ
แล้วดอกมันไม่ใหญ่มากคุณเห็นไหมลักษณะเนี่ยคล้ายดอกแคร์เหมือนกันนะ
เออเนี่ยลักษณะมันคือมันต้องขุดออกมานะคะ
เพราะว่ามันจะมีรากอยู่ใต้ดินแบบนี้เหมือนกับพวกขิงขา
เออนั่นไง นั่นไง คล้ายๆแบบนั้น เออ ประมาณนั้นใช่แล้วเขาก็จะเอามาต้ม
เอามาต้มไปจิ้มน้ำพริกหรือว่าเอาไปปรุงเป็นอาหารได้หลากหลาย

ชาวบ้านที่นั่นเขาบอกอุ้ยแซ่บอย่าบอกใครเนี่ยลักษณะแบบนี้คุณ

แล้วก็นอกจากจะเก็บมากินเองแล้วเนี่ยนะ
บางคนเก็บได้เยอะไงเขาก็จะเหลือไปแจกจ่ายพี่น้องเพื่อนบ้านแถวนั้นด้วย
แล้วถ้ามันยังเหลืออยู่เยอะอีกก็จะนำไปขายค่ะ
ขายในตลาดบ้างขายที่คนรู้จักกันเองบ้างแบบนี้ก็สิบแปดดอกยี่สิบบาทเท่านั้นเองคุณ
นี่หน้าตามันเป็นแบบนี้เออไม่เคยเห็น
นะเพราะมันจะทำหลากหลายเมนูได้แล้วมันก็อร่อยด้วย
ตองเนี่ยผมว่านะหลักเลยเอาไปจิ้มน้ำพริกน่าจะอร่อย
ใช่เขาบอกเอาไปลวกแล้วก็จิ้มกับน้ำพริกเนี่ยน่าจะเด็ดนะคุณนะ
คือคุณรู้ไหมว่าคุณพี่เขาเนี่ยเปิดขายให้สั่งซื้อได้ทางเฟซบุ๊กแล้วนะ
ซบุ๊คค่ะแต่ว่าเขาจะส่งให้ภายในอำเภอเดียวกันเท่านั้นไง

เพราะว่าส่งไปหลายวันไม่ได้มันเน่ามันจะดำมันจะเฉานะคะ
ก็คือคนรู้จักกันในอำเภอหรืออะไรแบบนี้มาสั่งซื้อคุณพี่เขาได้เลย
วันหนึ่งเขาก็จะเก็บขายได้ประมาณวันละสี่ร้อยถึงห้าร้อยบาทเลย
ทำให้เขามีรายได้เสริมในการขายดอกกระเจียว
ถึงเดือนพฤษภามิถุนาประมาณนี้ สามสี่ เดือน
แต่ละฤดูกาลเนี่ยเขาก็จะมีของกินที่แตกต่างกันออกไป
ใช่แล้วแล้วแต่ละท้องถิ่นอาหารพื้นบ้านนี้มันอร่อยถูกใจ